หนุ่มช่างแอร์สงสัยเมียมานานแล้วว่าจะคบชู้หรือว่ามีกิ๊กนะครับ
ก็ปรากฏว่าจับโป๊ะได้จับโป๊ะได้เพราะไปแอบดูโทรศัพท์เห็นแชทคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
ก็เลยจะปลุกมาคุยมาไกล่เกลี่ยกันแต่ปรากฏว่าหญิงสาวไม่ยอมตอบ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยทั้งบีบคอทั้งล็อกคอจนเมียเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่ไปบุกรวบตัวนะครับเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ตอนเช้ามืดวันนี้ตำรวจสพบวินได้รับแจ้งว่ามีคนถูกบีบคอจนตาย
ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เมื่อไปถึงพบกับนายเสถียรศรีเผ่าพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
รับว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสาวมะลิวันพรมศรีอายุ ยี่สิบแปด ปี

แล้วก็ตัวของผู้ชายที่เป็นคนฆ่าเนี่ยนะฮะก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเองนะครับ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับนายเสถียรบอกว่าอยู่กินกับเมียมาเจ็ดปีแล้ว

ตัวผมเองมีอาชีพช่างแอร์นะครับส่วนเมียเนี่ยทำงานโรงงาน
แล้วก็นายเสถียรอ้างว่าก่อนหน้านี้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเมีย
ว่าเมียมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปท่าทีที่เปลี่ยนไป
และเคยจับได้ว่าแอบคุยกับเพื่อนผู้ชายในโรงงานตั้งแต่เดือนเมษายน
เป็นเพื่อนผู้ชายในโรงงานเดียวกันกับที่เมียทำงานอยู่นี่แหละฮะ
หลังจากจับได้แล้วนะฮะก็มีปากมีเสียงกันหลายครั้งนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้คือเมียไม่อยู่ห้องพัก
ตัวเขาก็เลยดื่มเบียร์รออยู่ในห้องพัก

ตามเมียให้กลับให้กลับตั้งแต่ประมาณสองทุ่มนะ
เพราะเมียก็นั่งดื่มอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่
กระทั่งห้าทุ่มกว่าเมียจะกลับมานะครับ
ตัวเขาเองก็รอให้เมียหลับซะก่อน
แล้วก็ไปแอบดูโทรศัพท์ของเมีย
พบว่ามีข้อความที่เมียเนี่ยคุยกันในทำนองชู้สาวกับเพื่อนชายที่อยู่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ
แล้วก็เหมือนมีการส่งภาพก่อนอาบน้ำให้กัน
ทีนี้ภรรยาเมียตื่นขึ้นมาเห็นก็เลยมีปากเสียงกัน
ตัวเขาเองก็เลยใช้กำลังในการบีบคอจนเมียขาดใจตาย
แล้วเขาก็โทรบอกพี่สาวว่าฆ่าเมียไปแล้ว
แล้วก็โทรไปโรงพักเพื่อแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเองนะครับ
ไลน์ที่เขาคุยกัน ชักชวนกันเข้าห้อง แล้วก็มีในเฟซ โทรหากันตอนช่วงทุ่มกว่า

ใช่ครับเพราะว่าในไลน์ที่เขาคุยกัน
มีแต่ชักชวนไปหากันมีแต่คิดถึงกันเป็นห่วงกัน
ผมพยายามไก่เกลี่ยพยายามคุยแล้ว
แต่เขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ
พอเห็นข้อความนะผมก็เจ็บใจเหมือนกันนะ

เห็นเขาคุยกันเป็นห่วงกันคิดถึงกัน

แต่สุดท้ายคุยกันไม่ได้นะครับ

หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบหลักฐาน

ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ